ชาวบ้านก็งงกันเป็นแถบเลย
เจ้าหน้าที่ประจำศาลหลักเมืองเขาก็งงกัน
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อแดงมาคุณผู้ชม

แล้วก็มีอะไรไม่รู้มาทำพิธีแปลกๆอะ

นี่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้เอามาครับ
เทียนแดงสองเล่มวาง พาดอยู่ ค่ะ
แล้วก็ทำพิธีเหมือนจะท่องบทสวดและนับนิ้วไปด้วยนะ

ไม่น่าจะเป็นการไหว้สการะสารหลักเมือง

โพสต์ไว้ว่าปกป้องศาลหลักเมือง

พยายามทำพิธีจะเอาน้ำในขันสาดเข้าไป
เราไปขวางจนทะเลาะกับคนนี้
อย่ามาแตะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองเราไม่ยอม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ประจำศาลหลักเมืองเขาก็เห็นนะ
เห็นว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้หญิงคนนี้เข้ามา
อธิษฐานขอขอพรที่ ศาลหลักเมืองตามปกติเลย ครับ
แต่ว่าไปเอาเทียนแดงไปเอาขันเอาหมวกกันน็อกมาจากไหนไม่รู้

เจ้าหน้าที่มองแล้วเฮ้ย ไม่ชอบมาพากลละ
เฝ้าจับตาดูอย่างใกล้ชิดสักพักใหญ่เนี่ย
ก็มีคนเข้าไปเตือนบอกอย่าไปทำแบบนี้ห้ามนะ
โดยไม่มีเหตุกระทบกระทั่งหรือว่าเหตุอะไรรุนแรง
โดยตามระเบียบของ ศาลหลักเมืองเนี่ยคุณผู้ชมทุกคนเข้าไปได้นะ อืม
โดยกราบไหว้และอธิษฐานขอพรเท่านั้น
ไม่มีนะห้ามนะไปทำพิธีเข้าทรงอะไรหรือว่าเอาน้ำมนต์ไปสาดเนี่ย